พฤหัสบดีนี้

อันนี้โนรูแม้ว่าพอมันมาถึงแล้วเขาบอกโอ้โหอ่อนกำลังลง
เป็นอะไรนะพายุโซนร้อน
แค่พายุโซนร้อนบ้านเราก็อ่วมแล้วครับนะครับ
ที่พูดไม่ได้ให้กลัวแต่ให้ตั้งรับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีการตั้งศูนย์ขึ้นมา
รัฐบาลเปิดวอรูมเกาะติดสถานการณ์พายุลูกนี้อย่างใกล้ชิด
นายชัยวุฒิธนาคมานุสรครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
ท่านเป็นประธานเมื่อวานนะฮะ
จริงตอนแรกจะแถลงข่าววันอาทิตย์มั้งนะครับ
แต่ว่าท่านอาจจะติดภารกิจท่านอยากจะแถลงเองก็แถลงกันเมื่อวานวันจันทร์
ก็เป็นประธานเปิดศูนย์อำนวยการเฝ้าระวังพายุไต้ฝุ่นโนรูครับ
ซึ่งถือว่าเป็นพายุลูกแรกนะลูกแรกนะของปีนี้ที่จะพัดเข้าประเทศไทยครับ
จากการติดตามเส้นทางของพายุไต้ฝุ่นโนรูนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้พายุไต้ฝุ่นโนรู อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางฮะ
นี่แหละครับจากฟิลิปปินส์มันจะวิ่งตรงนะมันไม่ไปไหน
มันจะวิ่งตรงเข้าเวียดนามผ่านกัมพูชาผ่านลาวแล้วเข้าไทยนะครับ
คาดว่าจะเป็น ยี่สิบเก้า กันยายนหรือวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้
กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนฉบับที่เจ็ดเมื่อเวลาสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
ว่ายังไงแล้วล่ะ ประชาชนนะครับให้เตรียมรับมือกับอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นโนรู
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกันยายนพรุ่งนี้แล้วเนี่ย พรุ่งนี้แล้วนะฮะอืม
ไปจนถึงเมื่อไหร่หนึ่งตุลาคมครับ มันจะส่งผลทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของท่าน
แถบจังหวัดริมแม่น้ำโขงอะไรบ้างอะ อุบลราชธานี อำนาจเจริญมุกมุกดาหาร นะฮะครับ อืม
แล้วก็ภาคเหนือภาคกลาง ขอไปฮะ กรุงเทพมหานคร ปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้
มาทั้งประเทศนี่อ่านไปอ่านมา ทั้งประเทศครับ มีฝนตกหนักถึงหนักมาก อืม ค่ะ
บางแห่งมีลมแรงและมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะฮะ แม้
แม้ว่าพายุโนรูยังไม่เข้าไทยแต่ตอนนี้คุณผู้ชมในหลายจังหวัดโดยเฉพาะอีสาน
ชัยภูมิฝนตกหนักต่อเนื่องเกิดน้ำป่าไหลหลากครับ
เข้าไปที่โซนเศรษฐกิจกลางเมือง

โอ้โหนี่ถ้าบอกว่าถ่ายจากเรือก็เชื่อนะ
พอดีมีรถสวนอย่างนั้นถ่ายจากรถ

นี่แหละครับนี่คือในเขตเทศบาลเมืองชายภูมิ
โดยเฉพาะถนนรอบอนุสาวรีเจ้าพ่อพญาไล
แว๊บนี่นี่เจ้าพ่อ พญาแลใครไปชัยภูมิต้องไปกราบสักการะก่อนอ๋อนี่ไง
อย่างนี้ใครจะสักการะต้องนั่งเรือแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ก่อนไปกินหม่ำต้องไปกราบสการะเจ้าพ่อพญาแลก่อน
น้ำท่วมขังครับสูงเท่าไหร่ระเบิร์ต
สูง สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรครับ
นั่นคือเทียมแข้งและเทียมต้นขา
แล้วก็มีแนวโน้มลดลงเหรอเบิร์ต
ไม่ใช่ครับแนวโน้มน้ำจะสูงขึ้นอีก
อืม เมื่อกี้ชัยภูมิ โอ้โห ใช่